เกี่ยวกับกระบวนการนะครับ ตามคำสั่งก็คือสืบหาข้อเท็จจริง
ในกระบวนการซึ่ง ขั้นตอนการดำเนินคดีอาญา นายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยา
ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เราได้มีการประชุมกัน
สำหรับกรอบในการประชุมนะครับในวันนี้
ก็ได้มีการกำหนดขึ้นมานะครับสามกรอบด้วยกัน
กรอบกรอบแรกก็เป็นเรื่อง การสอบสวนและความเห็นชั้นพนักงานสอบสวน
กรอบที่สองก็คือการสอบสวนเพิ่มเติมตามคำสั่งของพนักงานอัยการ
และกรอบที่สามก็คือการดำเนินการพิจารณาความเห็นตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่ง นะครับ
ในเบื้องต้น นะครับคณะกรรมการก็ได้มีการประชุม
ในกรอบทั้งสามกรอบ และเราก็ได้มีการแบ่ง นะครับหน้าที่การงาน
ให้คณะกรรมการ แต่ละส่วนนะครับรับไป ดำเนินการ
โดยเฉพาะในรายละเอียดข้อเท็จจริง
แล้วก็ผู้คน หรือพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ตั้งแต่แรกนะครับเพื่อที่จะ มาเข้าที่ประชุมในวันพรุ่งนี้
แล้วก็จะร่วมกันพิจารณาในรายละเอียด
ต่อไปนะครับในในเบื้องต้นก็ขอจะเรียนชี้แจงกับพี่น้องสื่อสารมวลชนนะครับในในวันนี้
กรอบที่สามก็คือ หลังจากพนักงานสอบสวน
พนักงานอัยการมีความเห็นแล้วเนี่ย
ต้องส่งมาที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

กรอบที่สาม แย้งหรือไม่แย้งครับ
ก็ต้องดูการใช้ดุลพินิจ
ว่าเป็นการใช้ดุลพินิจโดยชอบหรือไม่ชอบ
กรอบที่สามเนี่ยอย่าลืมว่าสำนักงานทางท่านที่ใช้อำนาจผบตรตามวิอาญามาตราหนึ่งสี่ห้าทับหนึ่งนั้น

คำฟ้องของพนักงานอัยการเท่านั้น ไม่ใช่กรอบไม่ใช่เป็นพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
จะดูในข้อกฎหมายว่าทางท่านพนักงานอัยการอ้างมาที่มีความเห็นมานั้น มีข้อกฎหมายถูกต้องหรือไม่
ข้อเท็จจริงที่ท่านพนักงานอัยการ มีความเห็นมานั้น มีข้อเท็จจริงที่ถูกต้องหรือไม่ เท่านั้นไม่ใช่ไม่ใช่พนักงานสอบสวนนะครับผม
แจ้งให้ทราบกรอบที่สามเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกแล้ว นะครับขอบคุณครับ
อันนี้นะครับทางคณะกรรมการโดยผมเป็นประธานเนี่ยก็คงจะต้องมีการ เชิญนะครับผู้ที่เกี่ยวข้อง ทุกระดับนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับในส่วนของตำรวจนะฮะเราจะมีการเชิญเข้ามาสอบถามในคณะกรรมการทุกท่านครับ ถูกต้องครับ

ครับ แต่หมายความว่าก่อนที่จะลงนามแย้งไม่แย้งสตงก็ต้องรับทราบอยู่แล้วแม้จะแบ่งงานไปแล้ว แต่ก่อนที่จะถึงที่สุด ในการใช้ความเป็นถึงที่สุด ไม่ไม่ไม่ทราบการลงความเห็นตาม
วิทยามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ มันเป็นงานเทคนิค ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญของกองคดีเฉพาะด้านทำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีไม่มีใครรู้ใดทั้งสิ้นทุก
อยากจะปล่อยเป็นไปตาม กลไกโดยปกติจะไม่มีการสั่งใดๆทั้งสิ้น ครับ
เพราะว่าวันละเจ็ดร้อยคดีจะรายงานไม่ไหว นะครับแล้วก็เป็นการทำตั้งแต่รองสารวัตรขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันไม่ใช่งานสอบสวนอย่าเข้าใจผิดว่าจะมีอำนาจที่จะทำอะไรได้มากนะครับ ขอบคุณครับ ว่าจะสิ้นสุดไปไปเฉพาะหน้างานที่สบตแบ่งไปแล้วในปีนี้เนี่ย ก็ให้ท่านเพิ่มพูนคุยเรื่องก็มาจากที่ท่านเพิ่มพูน ว่าจะ ใช่ครับ
ครับ เหมือนงานผมเนี่ยผมก็รับมากองคดีอาญากองคดีเศรษฐกิจก็จบที่ผม ไม่
ท่านมอบขาดแล้วครับไม่มีการดูใดๆทั้งสิ้น
คดีสิ้นสุดนะครับ ก็คืออย่างที่ทาง ทางท่านอัยการว่าเมื่อวาน
นะครับถ้ามีหลักฐานใหม่ หรือมีทางผู้เสียหายนะครับหรือญาตินะครับ
ที่จะไปร้องฟ้องร้องเองเนี่ยก็คงไม่ตัดสิทธิ์นะครับ
ขั้นตอนที่ ตามกฎหมายนะครับ กฎหมายได้บัญญัติไว้ว่าให้ผบตร.
รองผบตรหรือผู้ช่วยผบตรนะครับซึ่งโดยปกติอยู่แล้ว
ท่านผบตรก็ได้มอบให้ ท่านผู้ช่วยผบตรแต่ละท่านเนี่ย
เป็นผู้พิจารณาในคดี แบ่งกันไปตามอำนาจหน้าที่ของอัยการแต่ละส่วนครับ อ๋อท่านแบ่ง
ถามความเห็นมาเนี่ยวันหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยกว่าคดี
แล้วเรื่องการลงความเห็นตามมาตราวิทยามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบมันเป็นงานเทคนิค
ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญของกองคดีเฉพาะด้านทำ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีไม่มีใครรู้ใดทั้งสิ้นทุกอย่างจะปล่อยเป็นไปตาม กลไกโดยปกติ
จะไม่มีการสั่งใดๆทั้งสิ้น

จะรายงานไม่ไหว นะครับ
แล้วก็เป็นการทำตั้งแต่รองสารวัตรขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อย

เข้าใจผิดว่าจะมีอำนาจที่จะทำอะไรได้มากนะครับ

เหมือนงานผมเนี่ยผมก็รับมา กองคดีอาญา
กองคดีเศรษฐกิจก็จบที่ผม
ไม่ท่านมอบขาดแล้วฮะไม่มีการดูใดๆทั้งสิ้น
อย่างที่ทางทางท่านอายการว่าเมื่อวานนะครับถ้ามีหลักฐานใหม่
นะครับที่จะไปร้องฟ้องร้องเองเนี่ยก็คงไม่ตัดสิทธิ์

บัญญัติไว้ชัดเจนว่า เมื่อมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีแล้ว
นะครับห้ามมิให้ทำการสอบสวนเกี่ยวกับบุคคลนั้น
ในเรื่องเดียวกันนั้นอีก เว้นแต่นะครับเว้นแต่จะได้พยานหลักฐานใหม่
อันสำคัญแก่คดี ซึ่งน่าจะทำให้ศาลลงโทษผู้ต้องหานั้นได้นะครับ
ก็บัญญัติไว้ตามกฎหมายนะครับ อันนี้ในในทางของสำนักตำรวจแห่งชาตินะครับ
เราก็คงจะต้องขอข้อเท็จจริงก่อนนะครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกนะครับ
เรื่องมีข้อเท็จจริงนะครับถ้าเป็นไปตามที่ไม่ถูกต้องนะครับ
เราก็คงจะต้องดำเนินการครับก็พิจารณาในส่วนของตำรวจเรานะครับ
สำนักงานชาติเราคงไม่ไปก้าวล่วงนะครับของหน่วยงานอื่นอย่างเนี้ย
เราก็จะดูว่าในส่วนของตำรวจที่รับผิดชอบมาตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่แรกเลยนะครับ
จนกระทั่งมาสุดท้ายนะครับที่มีข่าวเนี่ยก็คือมีการทำถูกต้องไหม นะครับ
ดำเนินการตามระเบียบหรือเปล่าอันนี้คือหลักสำคัญ นะครับ
สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนยืนยันว่าท่านผบตรท่านเป็นห่วงนะครับ
แล้วก็ท่านกำชับมานะครับว่าการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
ต้องได้ข้อเท็จจริงแล้วก็โปร่งใส นะครับอันนี้ผมเรียนยืนยันทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ว่าทางพบตรท่านกำชับมาว่าจะต้องได้ข้อเท็จจริงนะครับ
แล้วก็สามารถอธิบายได้นะครับเป็นขั้นตอนนะครับ
ว่าตั้งแต่คดีเกิดขึ้นมานะครับพนักงานสอบสวนดำเนินการมาเป็นขั้นตอนยังไง
นะครับเราต้องอธิบายให้สังคมได้รับทราบนะครับ

คืออย่างนี้นะฮะคือคณะกรรมการเราเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริง
หากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าได้มีการกระทำผิด
การกระทำผิดแบ่งเป็นสองลักษณะคือหนึ่ง
การ การกระทำความผิดที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะ
สอง กระทำความผิดทางด้านวินัย นะฮะ
ซึ่งคณะท่านผบ.สั่ง ให้ดำเนินการโดยให้ให้เด็ดขาด
ให้เสนอท่านนะครับใครทำผิดก็ ดำเนินการเด็ดขาด
ส่วนผิด วินัยก็ให้ลงทันทันที
นะครับซึ่ง เอ่อเมื่อปีห้าเก้า เอ่อเรา
แล้ว แล้วพบว่าได้กระทำผิดละเว้นการปฏิบัติ ในหลายในบางขั้นตอน
ซึ่งเราได้ส่งไปที่ปปชแล้ว
นะครับ แล้วปปชได้มีมติออกมาแล้วว่าเป็นการกระทำผิดวินัย
แล้วก็ส่งกลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเราได้ลงโทษกักขังภาคทัณฑ์ ไปแล้วหลาย
และยุติเรื่องในในบางท่านที่ได้เกษียณอายุไปแล้ว

แต่ส่วนการรื้อฟื้นคดีอาญาเนี่ย ตามที่ท่านผู้บัญชาการสมชายพูด
นะครับก็ หากมีหลักฐานใหม่อันนำมาซึ่งศาลสามารถลงโทษได้
เราก็มีสามารถที่รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ครับ
ท่านผบตรก็มีการกำหนดไว้เบื้องต้นว่าสิบห้าวัน

แล้วเราก็มีการประชุมทุกวัน

ผมขอเรียนนะครับว่าคณะกรรมการชุดที่ท่านผบตรตั้งคือผมเป็นประธานเนี่ย
เราต้องแสวงหาข้อเท็จจริง
ถ้าเราได้ข้อเท็จจริงนะครับเป็นอย่างไร
แม้กระทั่งถ้าเกิดขยายไปนะครับมีผู้มีผู้กระทำความผิดหรือเปล่า

แต่เราจะต้องมีข้อเท็จจริงสามารถที่จะอธิบายกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อสารมวลชนได้
ถึงว่าขั้นตอนในการดำเนินการเนี่ยถูกหรือผิดอย่างไร
ก็ขอเรียนเบื้องต้นในวันนี้ครับ

ว่าท่านผู้บัญชาการสมชายเนี่ยจะเป็นในส่วนที่ ท่านผู้บัญชาการสมการปกครองบังคับบัญชา
ซึ่งว่าจะกี่คนนั้นพรุ่งนี้เราให้งานไปแล้วว่า
ใครที่ผ่านในการใช้ดุลพินิจก็ต้องผ่านขั้นตอนสอบสวนทั้งหมด
ต้องมาตรวจสอบทั้งหมดนะครับว่าจะกี่คนทั้งหมดนะครับ

การใช้ดุลพินิจว่าแย้งหรือไม่แย้งนั้นน่ะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
คดีที่มาจากพนักงานอัยการเราไม่แย้ง
มีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่แย้ง เหตุผลเพราะอะไร
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เราตรวจสอบเรื่องข้อกฎหมาย
ขั้นตอนตรวจสอบคำฟ้องของพนักงานอัยการเท่านั้น นะครับ
ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวน
ที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ
ทำไม่ได้แล้วครับขอบคุณครับ
ใช่ครับนั่นเป็นขั้นตอนพนักงานสอบสวนครับ
ซึ่งมีความเห็นสั่งฟ้อง ทั้งหมดครับ
ขอบคุณมากที่ถามในประเด็นนี้ครับ ผมจะได้อธิบาย
คือ ตามที่สื่อมวลชนหรือ หรือทาง ประชาชนนะครับว่า
ทำไมถึงพนักงานสอบสวนถึงเชื่อ พยานสองปากเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ผมขอเรียนให้ทราบว่าพยานสองปากนั้น ที่ให้สอบสวนเนี่ย
สอบสวนตามคำสั่งของพนักงานอัยการ ที่ที่รับมานะครับจากคณะกรรมาธิการ
พนักงานอัยการจะสั่งให้พนักงานสอบสวนสอบสวนเพิ่มเติม
ตามประเด็นที่พนักงานอัยการสั่งเท่านั้น
พนักงานสอบสวนไม่มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาหรือมีความเห็นในช่วงนี้ได้อีกนะครับ
ไม่ใช่การสอบสวน ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วครับ
พนักงานสอบสวนไม่ไม่สามารถทำได้แล้วครับต้องทำตามคำสั่งพนักงานอัยการครับ
ประเด็นเท่านั้นการสอบสวนเสร็จสิ้นเมื่อ สำนวนการสอบสวนส่งไปที่สน.ทองหล่อส่งไปที่พนักงานอัยการแล้วนะครับ
การสอบสวนภายหลังนั้นต้องสอบสวนตามคำสั่งของพนักงานอัยการเท่านั้นเป็นไปตามปวิอาญากำหนดไว้ครับ
ผมก็พูดชัดแล้วก็ต้องสอบตามประเด็นที่พนักงานอัยการกำหนดมาเท่านั้นนะครับ
ก็ ถามว่าสมบูรณ์ไหมความเห็นพนักงานสอบสวนก็น่าจะสมบูรณ์แล้วก็ถึงส่งไปที่พนักงานอัยการครับ

ก็ผมบอกแล้วไงว่าพยานสองปากที่เพิ่งโผล่มาสองปี ไม่อยู่ในปรากฏพนักงานสอบไม่ได้ปรากฏอยู่ในสำนวนการสอบสวนของสนทองหล่อ นะฮะเป็นเป็นพยานที่พนักงาน

ยานที่ผู้ต้องหาร้องไปที่พนักงานอัยการผ่านกรรมาธิการให้สอบเพิ่มเติมซึ่งพนักงานอัยการก็ ก็สั่งมาให้สอบเพิ่มเติมครับ
ผมไม่มีข้อมูลครับ
คือผมอาจจะมันมันเป็นเรื่องของการสืบสวนแล้ว
อันนี้มันคือการสืบสวนที่ผู้สื่อข่าวพูดมานะครับ

ซึ่งมันไม่ปรากฏในสำนวนการสอบสวน
ผมถึงบอกว่าการพิจารณาความเห็นทางคดีเราพิจารณาได้เฉพาะ สำนวนการสอบสวน
และความเห็นของพนักงานอัยการเท่านั้นครับ

ก็ก็เป็นพวกข้อกฎหมายผิดพลาดอ้างมานะครับ

เท่านั้นฮะ ซึ่งแย้งแย้งไปก็ต้องให้ แย้งไปที่
อัยการสูงสุดเพื่อชี้ขาดอีกครั้งหนึ่งครับ
คือตอนนี้เนี่ยนะครับถามว่ามีความประเด็น
ถ้าตามที่หน้างานท่านเพิ่มพูนเซ็นออกไปเนี่ยก็คือ
เป็นประเด็นที่มันสงสัยไม่ได้ เพราะผมเคยกล่าวไว้แล้ว
เพราะว่าเขาไม่ใช่พนักงานสอบสวนแล้ว เขาตรวจสำนวนเฉยๆ
ถึงแม้เขาสงสัยเขาก็ไม่มีอำนาจ เพราะการแย้งของพอดีพนักงานอัยการนั้น
จะต้องแย้งไม่ใช่คำพูดเขาว่าแย้งอย่างเดียวนะครับ
จะต้องบรรยาย ว่าแย้งเพราะอะไรมีพยานอะไรชัดเจนแย้ง
ใช้ข้อสงสัยไม่ได้ครับมันไม่มันไม่ใช่ขั้นตอนการสอบสวนแล้วครับ
แล้วก็มีครับก็เป็นแย้งในเรื่องของข้อกฎหมาย
แย้งในข้อเท็จจริงที่ชัดเจนแต่ก็ต้องบอกประเด็นให้ชัดเจนนะครับ

ในข้อเท็จจริงที่ขัดกันอยู่ก็คือ
ตอบตอบตามณปัจจุบันนะครับก็ ก็มันสมบูรณ์แล้วเขาถึงไม่แย้งนะครับ
แต่ว่าทั้งนี้ท่านนั้นท่านสัตวัฒน์ก็ ท่านผบตรก็เน้นมาว่าให้ตรวจสอบการใช้ดุลพินิจอีกครั้งหนึ่ง

ผมจำไม่ผิดนะครับแต่ตอนนี้ยังขั้นตอนลงข้อเท็จจริง
เรายังไม่ได้ลงข้อเท็จจริงนะครับรู้สึกสั่งไม่ฟ้องหนึ่งข้อหาแต่นอกนั้นฟ้องหมดนะครับ
วัด ทำงานสักระยะหนึ่งเราถึงจะตอบได้นะครับ
ครับคืออย่างนี้เดี๋ยวผม ผมเสริมท่านท่านจารุวัฒน์นิดนึงนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับแล้วเราก็ เอ่อ
สอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำนวนจริงๆเนี่ยนะครับ
ที่ต่างเนี่ยซึ่งคณะกรรมการเราจะต้องลงดูในรายละเอียดอีกทีนึงเนี่ย
มันต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
วันนี้เรายังตอบอะไรมากไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
ความสมเหตุสมผลนะครับในการที่จะพิจารณาสั่งคดีหรือสั่งฟ้องอะไรต่าง
นะครับเราก็รู้อย่างที่ที่บางท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในตัวสำนวนจริงๆเนี่ย เรายังไม่ได้เห็นเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับ
แล้วเราก็จะมีการประชุมวันต่อๆไปนะครับซึ่งจะต้องมีผู้รับผิดชอบแล้วก็มีสำนวนมา
ให้ทางคณะกรรมการเราได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต้อง
ต้องขอเรียนนะครับว่าต้องใช้เวลานะครับแต่เราก็มีการประชุมทุกวันนะครับ
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่ เอ่อจะให้พี่น้องประชาชนแล้วก็เอ่อ
ทุก ในภาคสังคมนะครับได้ได้ได้ทราบนะครับเพราะว่าท่านผบตร.
เน้นไปแล้วนะครับว่าจะต้องให้ได้ข้อเท็จจริงและเป็นที่โปร่งใสนะครับ
สามารถอธิบายได้นะครับอันนี้ในรายละเอียดต้องมีเพิ่มนะครับ
เดี๋ยวเราจะอธิบายแล้วก็เรียนชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ เป็นธรรมดาครับ
หลายครั้งหนึ่งการสอบเพิ่มเติมก็คือเมื่อพนักงานสอบสวนส่งสำนวนไปที่พนักงานอัยการแล้ว
เนี่ยพนักงานอัยการจะดูความสมบูรณ์ของสำนวนการสอบสวนนะครับหรือประเด็นแรกคือดูความสมบูรณ์ของพนักงานสอบสวน
สำนวนการสอบสวนว่าสำนวนการสอบสวนมีประเด็นเพียงพอหรือไม่
อ้างข้อกฎหมายถูกต้องหรือไม่ถ้าผิดหรือมีความบกพร่องอยู่
อัยการจะแทงให้พนักงานสอบสวนสอบสวนเพิ่มเติมและให้ส่ง พยานหรือ ประเด็นที่พนักงานอัยการ สั่งมา
กลับไปที่พนักงานอัยการครับ ก็จะเป็นเรื่องระหว่างพนักงาน พนักงานอัยการกับพนักงานสอบสวนโดยตรงเท่านั้นครับ ก่อนจะมีความเห็นจะแย้งไม่แย้งก็ตามพนักงานตำรวจเนี่ยท่านผู้คุณมีสิทธิ์จะถามพยานอัยการก่อนไหมครับว่าพยานสองปากนี้ ให้น้ำหนักขนาดไหน ไม่มีสิทธิ์ครับ
เพิ่มพูนต้องดูอย่างเดียวว่า มันครบองค์ประกอบข้อกฎหมายไหม
ข้อเท็จจริงที่ได้มาได้มาโดยถูกต้องไหม ไม่มีสิทธิ์ถามกลับไปได้เลยครับ
มันเป็นการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันนะครับ
พนักงานสอบสวนหนึ่งไม่ได้ทำความผิดทางคดีแล้ว

ท่านเพิ่มพูนเนี่ยเป็นผู้ช่วยผบตร.
ถืออำนาจผบตรในการยุดไม่แย้ง

ไม่มีอำนาจในการชั่งน้ำหนักพยานแล้วนะครับ

เรื่องแย้งกับเรื่องความเห็นการสอบสวนหรือความเห็นทางคดี

ที่ผ่านมาเคยมีไหมครับใช้ความเห็นไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่

เช่นสมมติไม่แย้งแล้วมาแก้เป็นแย้งในคดีอื่นๆเคยมีประวัติไหมฮะ

เรื่องนี้อาจถูกมองว่าถ้าในที่สุดแล้วคณะกรรมการชุดที่ท่านสารวัตรเป็นประธาน
เมื่อตรวจสอบแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนการให้ความเห็นทางคดีคุณบอสสังคมอาจมองว่าก็แค่ฟอกขาว ชุดที่ให้ความเห็นกับชุดเมื่อสักครู่คือความ
เรียนนิดหนึ่งนะ

ยังไม่ได้ ยังไม่ได้

ครับ
คืออย่างนี้ผมเรียนเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะจาก
ท่านผู้ช่วยจารุวัฒน์ก็คือว่า อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ
ว่าคณะกรรมการชุดเราเนี่ยชุดผมเนี่ยที่เป็นประธานเนี่ย
แสวงหาข้อเท็จจริงนะครับถ้าการหาข้อเท็จจริง
แล้วไปเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องกับใครนะครับ
และสามารถที่จะไปดำเนินการไม่ว่าจะเป็นคดีคดีหรือเป็นความผิดทางวินัยอะไรต่างๆ
อันนี้เนี่ยนะครับเราคณะกรรมการชุดผมเนี่ย
ถึงจะจะนำเสนอท่านผบตรเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังตอบอะไรมากไม่ได้นะครับว่า
ความเห็นต่างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นพนักงานสอบสวน

อายการมีความเห็นอีกอย่างหนึ่งไม่ฟ้อง
แล้วท่านเพิ่มพูนมีความเห็นไม่แย้งเนี่ยนะครับ
เป็นความเห็นที่ถูกต้องยังไงเนี่ย

ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ดู สำนวนเลยนะครับ

ถ้าผมพูดไปก่อนอย่างเงี้ยเราเราก็ยังพูดไม่ได้

ก็อย่างที่เรียนเรามีการประชุมทุกวันนะครับ

นะครับท่านผบตรเน้นนะครับ

เราจะมาแถลงทุกขั้นตอนให้ให้ทราบ นะครับ
จะไม่ฟอกขาวให้ใครทั้งสิ้นนะครับ จะมา
จะมาแถลงให้ทราบเป็นระยะระยะว่าตอนนี้เราสอบ
อย่าลืมว่าคดีนี้มันตั้งแต่ปีห้าห้า
นะครับแปดปีที่แล้วแล้วเราก็ต้องมาทำใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมา
มาตรวจสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่ผมท่านพูดถึงท่านเพิ่มพูนเนี่ย
เวลาผมตอบผมตอบในฐานะ
ในเรื่องเทคนิคทั่วไป
ผมไม่ได้ลงรายละเอียดว่าท่านเพิ่มพูนต้องเป็นอย่างนั้น
ท่านตุ้มพูนไม่ชอบหรือทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าคณะกรรมการเรายังไม่ได้สอบเลย
เพิ่งประชุมวันนี้นัดแรกนะครับ
เราก็ต้องเรียกเอกสารผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
มาถามว่าเหตุเหตุผลเพราะอะไรถึงมีดุลพินิจ
เหตุผลเพราะอะไรถึงสั่งฟ้อง
เหตุผลเพราะอะไรถึงสอบปากคำในประเด็นแบบนี้นะครับ

ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สื่อสารมวลชนทุกท่านที่ ติดตามข่าวแล้วก็สนใจนะครับ
อย่างที่ผมเรียนแล้วก็ทางท่านผู้ช่วยจารุวัฒน์แล้วก็ทางผู้บัญชาการสมชาย
ก็ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วยกันเนี่ย
นะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีความสนใจเรื่องนี้แล้วก็กำชับมานะครับว่าจะต้องโปร่งใสแล้วก็สามารถอธิบายได้ทุกประเด็น
นะครับแล้วก็มีการสั่งการลงไปแล้วนะครับว่าแต่ละหน่วยแต่ละส่วนจะต้องรับผิดชอบในส่วนไหน

นะครับเพราะฉะนั้นความคืบหน้าคงจะต้องได้มี
แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้ายังไง
ทางทางผมก็จะเรียนชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อสารมวลชนต่อไป
นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปกรรมาธิการต่อเลย
หมายจับถูกถอนแล้วครับเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายระบุไว้
ที่เมื่อสักครู่ผู้สื่อข่าวบอกว่าถอนแล้วมาบอกว่ายังไม่ถอนจริงๆถอนไปนาน
เนี่ยก็คือผมคิดว่าไปไปสอบไปสัมภาษณ์คนที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องมากกว่า